การของเราเมื่อวานนี้ค่ะช่วงดึกหน่อยได้คุยกับท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
ท่านก็บอกเลยว่าทุกคนนะคะ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานแห่งนี้เนี่ย ใช่ครับ
สามารถฟ้องร้องแล้วก็ดำเนินคดีเพื่อรับเงินเยียวยาได้นะคะ
ในส่วนของเงินเยียวยาเราไปดูข้อมูลมาให้จากทางคอปภ.
โดยผู้มนุยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภจังหวัดสมุทรปราการท่านผอปลายวินทัพถมนะคะ
บอกว่าวันนี้คอปภได้มาเปิดศูนย์ให้การช่วยเหลือประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
สำหรับเหตุการณ์ระเบิดและเกิดเพลิงไหม้บริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดนะคะ
คือปฏิเสธไม่ได้จริงว่าประชาชนได้รับผลกระทบกันเป็นบริเวณกว้างนะคะ
คปภบอกว่าคปภจะเป็นตัวกลางค่ะคุณผู้ชมในการดูแลประชาชน
แล้วก็เยียวยาตามสิทธิประกันภัยที่ประชาชนควรจะได้รับ
ประกันภัยที่โรงงานได้ทำเอาไว้กับบริษัทประกันภัย
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดทำประกันภัยเอาไว้สามกรมธรรม์ ครับ
กรมทันมีดังนี้นะคะหนึ่งค่ะกรมทันประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สิน
ทุนประกันภัย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านสามแสนสองหมื่นบาท
กรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอกทุนประกันภัยยี่สิบล้านบาท
กรมธรรม์ประกันภัยหม้อกำเนิดไอน้ำและถังอัดความดันทุนประกันภัยกว่ายี่สิบเอ็ดล้านบาท
เริ่มคุ้มครอง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุด ห้า เมษายน สองพัน
หมายความว่าอยู่ระหว่างการคุ้มครองแน่นอน

นะคะส่วนวงเงินประกันสำหรับบุคคลภายนอกที่ได้รับความเสียหายเนี่ยประมาณสักยี่สิบล้านบาท
ล้านบาทหลายคนมองว่ามันจะเพียงพอหรือไม่
ในการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
ตรงนี้คนตั้งข้อสังเกตกันเยอะมากนะคะ

เพราะวงเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะ
คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
ไหนจะบ้าน ไหนจะรถไหนจะสัตว์เลี้ยง
ไหนจะค่าเดินทางโรงแรมหรือสถานที่ที่เขาต้องไปพัก

ไหนจะค่าขาดผลประโยชน์การชดเชยต่างเหล่านี้
โอ้โหคุณผู้ชมคะมูลค่าจะเท่าไหร่

ดังนั้นตอนนี้รอก่อนนะคะ
ทางกรปภบอกว่าเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวจะไปประเมินความเสียหายทั้งหมดนะคะ
ส่วนกรณีน้องพอสค่ะนายกรสิทธิลาวพันธ์อายุสิบเก้าปี
อาสาสมัครดับเพลิงที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเงินเยียวยาค่าชาปนกิจศพจากประกันภัยด้วยนะคะ
จำนวนเงินอยู่ระหว่างการพิจารณา
รวมทั้งมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ
ว่ามูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่อยู่ระหว่างการประเมินค่ะ
เสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยแล้วก็ทรัพย์สินนะครับมีสิทธิ์ที่จะยื่นเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนกับบริษัทประกันภัยที่รับประกันภัย

บริษัทเขาทำไปแล้วนะครับในส่วนตัวนี้ทางโรงงานที่เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือความผิดต่างนะครับอาจจะอาจจะเข้ามาเยียวยาในส่วนของความเสียหายตรงนี้ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นี่ไงคะอย่างที่ทาง ค ปภ.ประชาชน ที่ได้ รับความเสีย หาย ต่อ ชีวิต ร่างกาย อนามัย แล้วก็ทรัพย์สินนะครับบอก นักข่าว ถามเลย ว่า วงเงินคุ้มครองในส่วนของบุคคลภายนอกที่ได้รับ